ชาวบ้านที่อำเภอสามรอยยอดจังหวัดประจวบคิวรีขันธ์แล้วก็อำเภอใกล้เคียงค่ะ
เขาแห่ไปที่บ้านของคุณพิพัฒน์แถมมีถามว่าที่บ้านหลังนี้มีอะไร
มีแน่นอนค่ะมีนี่ค่ะคุณผู้ชมพระพิคเนธถามว่าแล้วไงอะ
หลายบ้านก็มีแปลกค่ะคุณผู้ชมเพราะพระพิคเนธเนี้ย
คุณพิพัฒน์นะคะเขาตั้งใจว่าจะเอาเรืออวนเนี่ย
ดักกุ้งแต่สิ่งที่ได้คือนี่ค่ะพระพิคเนธ
นี้แหละค่ะที่ได้มาจากท้องทะเล
เขาบอกว่ามันก็แปลกนะว่าเอ๊ะทำไมมันไปอยู่ในท้องทะเล
สวยมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ
ชาวบ้านโดยเฉพาะที่บ้านบางปูที่ตำบลสามร้อยยอด
ของจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะพอรู้ข่าวไปเลยค่ะ
ไม่ได้ไปมือเปล่านะคะเอาน้ำแดงนมกล่องมากราบไหว้
หวังจะขอโชคขอลาบเข้าไปกันที่ไหนอะ
ไปบ้านคุณพิพัฒน์บ้านเลขที่สองหนึ่งหกค่ะเออ
บอกก่อนเลยไปดูพระพิคเนธนะดูสิเห็นไหมฐานก็ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ
คุณพิพัฒน์เล่าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขับเรือยาวออกไปวางอวนกุ้ง
ห่างฝั่งไปสักประมาณหนึ่งไมล์ทะเลกำลังจะกู้อวน
ตอนนั้นนะคะขับเรือหางยาวไปแล้วกำลังจะกู้อวน
รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักติดอยู่ใต้น้ำ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นท่อนไม้ไม่ได้ดึงขึ้นมานะคะ
สักพักหนึ่งก็ติดอีกเอาล่ะคราวนี้ก็เลยช่วยกับลูกชาย
ดึงขึ้นมาแต่สิ่งที่แปลกใจแล้วก็แปลกประหลาด
เพราะเอ๊ะทำไมมันมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูป
แต่ตอนนั้นคือยังไม่ทราบว่าเป็นพระพิคเนธ
เพราะว่าโครนเนี่ยพอกเต็มเลยค่ะเอาขึ้นมาบนเรือเอาน้ำล้างนะฮะ
ล้างโครนออกหมดสุดท้ายเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เห็นเป็นพระพิคเนธนะคะองค์ใหญ่ทำมาจากทองเหลือง
สภาพสมบูรณ์วัดจากฐานถึงเสียนได้
ความสูงสามสิบหกนิ้วน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ที่ฐานสลักคำว่าพิพิธภัณฑ์พระพิคเนตรุ่นสอง
ความสูงสามสิบหกนิ้วนะถ้าแปลงเป็นเซนนี้ฉันไม่ทราบนะ
ลองแปลงกันดูนะคะเผื่อได้ตัวเลขใหม่นะ
คือตอนนี้คุณพิพัฒน์บอกว่าได้มีการเก็บพระพิคเนธ
ไว้ที่บ้านนะคะเดี๋ยวรอหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
ว่าเป็นของเก่าแก่หรือเป็นสมบัติชาติหรือไม่อย่างไร
ซึ่งพร้อมที่จะมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่วัตถุโบราณก็จะเก็บไว้บูชา
แล้วก็ให้ชาวบ้านมากราบไหว้นะคะ
งานนี้ค่ะคุณแน่นอนว่าชาวบ้านนอกจากจะไปดูพระพิคเนต

ยังไปดูบ้านเลขที่ของคุณพิพัฒน์แล้วก็เลขข้างเรือของคุณพิพัฒน์ด้วย
บ้านเลขที่สองร้อยสิบหกเลขข้างเรือมีสามตัวค่ะ
ก็คือ ห้าแปดสาม หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็ หกศูนย์แปด ค่ะ
เลขเหล่านี้กลายเป็นเลขแห่งความหวังชุดใหม่ของชาวตำบลสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เท่าที่เห็นน่าจะเป็นปางที่แบบเหมือนครอบจักรวาล
ใช่ค่ะใช่เขาเรียกว่าปางนี่ค่ะพระปัญจมุคเนธนะมีห้าเสียนสิบกร

คนมีไว้บูชานะ ใช่ครับใช่ครับ